คุณผู้ชมเชื่อไหมเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องวิญญาณ
เรื่องนี้คุณภาคภูมิถนัดเราเล่ากันทุกคืน
เราส่งติลงพื้นที่ไปหาคำตอบให้เรานัดหมอปลาสัมภเวษีให้ด้วย
มาเริ่มกันที่ภาพนี้ก่อนค่ะ ภาพนี้เห็นมาสองสามวันแล้ว เออ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นในโลกโซเชียลแล้วแต่เรายังพยายามหาคำตอบ
ให้นะคะผู้หญิงคนนี้เขาไปนั่งกินหมูกระทะนะคะ
อยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบสองครับ
แล้วเขาถ่ายภาพเพื่อจะส่งภาพไปให้แฟนดูว่า
มานั่งกินกับคนนี้นะอืมถ่ายเสร็จปุ๊บเธอก็มาดูที่ภาพ
เธอก็ตกใจว่าด้านหลังของเธอเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

เหมือนมีคนอยู่ข้างหลัง

ไม่เธอบอกว่าโต๊ะเธออยู่หัวมุม
แล้วเป็นโต๊ะสุดท้ายด้านหลังไม่มีโต๊ะใครแล้ว

คือหัวแล้วก็ข้างล่างคือเท้าเท้า
แล้วดูดูที่หน้าคนนะคะ
น่าจะแอบแบบน่ากลัวหน่อยอะ
เห็นไหมเป็นเหมือนแบบตาถลนออกมาอะไรแบบนี้

ถ่ายตอนประมาณสามทุ่มกว่า
เธอเห็นตอนแรกเธอก็ตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกรีบกลับบ้านอาบน้ำนอนนอนไม่หลับ
ตีห้าโน้นกว่าจะหลับเธอบอกเธอตกใจมาก
เธอก็เลยโพสต์ภาพนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ถามความเห็นนะคะว่าใครเห็นเป็นยังไงบ้าง
เม้นได้เลยนะส่วนตัวกรวดน้ำไปให้แล้วสวดมนต์ให้แล้ว
ทีนี้ค่ะทางร้านขายของใกล้ใกล้กับร้านหมูกระทะเขา
ก็บอกว่าคือแถวนี้มีอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
แต่ว่าที่ผู้หญิงเสื้อสีแดงเนี่ยคือเพื่อนที่ไปด้วยนะ

แต่ข้างหลังพี่คนนี้มันมีใครก็ไม่รู้

ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่มีใครตอนที่ถ่าย

ด้านหลังก็จะเป็นถนนเป็นซอยอะค่ะโต๊ะสุดท้าย
แต่คนในโลกออนไลน์เขาก็เขาก็ลองลองจับกันลองพิสูจน์กันนะว่า
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแบบนี้อย่างนี้หรือเปล่า
อย่างนี้เท้าเห็นไหมรองเท้าส้นสูงไง
มันก็จะแบบมีลักษณะมันวาวเป็นสีอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าตรงตาที่คุณมาสอนเห็นตาไหม

ที่บอกว่าตาเหมือนผีเหมือนวิญญาณหรือเปล่าตาโบ๋อะไรอย่างเงี้ย
บางทีผู้หญิงหลับตาก็จะเห็นพวกอะไรที่เขาทาตานะเปลือกตา
อะไรไอเชโด อ่ามันจะเป็นสะท้อนแสงหรือเปล่า
เขาหลับตาพอดีหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนตาตาผี
ก็ใช่ไงมันก็อธิบายยาก

ยืนยันว่าไม่มีใครแล้วก็ที่ร้านก็บอกว่า
เป็นโต๊ะสุดท้ายแล้วที่เธอนั่งเธอก็ถ่ายรูป
แล้วก็เธอบอกก็ใช้ไอโฟนถ่ายปกติอะ
แล้วก็ไม่ได้ดึกมากนะก็สามทุ่มกว่า
เราให้ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์เลยนะคะ

บอกว่าคืนวันที่หนึ่งธันวาคมเธอพาพี่สาวไปกินหมูกระทะ
ที่ร้านปากซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบสอง
ถ่ายรูปพี่สาวที่นั่งตรงกันข้ามเธอค่ะ
เพื่อส่งไปให้แฟนดูว่ามากินหมูกระทะกับพี่สาวนะ
แล้วเธอมาดูรูป ติดอะไรบางอย่างมาด้านหลังพี่สาว
เธอก็เลยบอกว่าขนลุกขนพองสยองขวัญมาก
ให้พี่สาวดูพี่สาวก็หวาดภาวะเหมือนกัน
ก็เลยรีบกลับที่พักเอาภาพนี้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ทำบุญ
ชาวเน็ตก็เลยไปช่วยวิเคราะห์ให้
ว่าตกลงแล้วเป็นผีเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไร
ลองฟังเสียงเจ้าของโพสต์หน่อยนะคะ
ตอนนั้นไม่มีใครเดินผ่านเลยไม่มีไม่มีเลย
เพราะว่าพนักงานเจ้าของร้านพนักงานหมูกระทะกับ

จะไม่มีลูกน้องมาเดินเพ่นพ่านเหมือนร้านทั่วไป
มีขาใส่รองเท้าด้วย ใช่ ตรงนี้มันคือคืออะไร

จะเป็นหัวเหล็กใช่ที่เขาใส่มามันจะสะท้อน เหมือนมาคาร่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่หนูเขาแบบไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่มีมันไม่มีคนนะพี่ไม่ใช่คนนะคะ อืม
เหมือนหัวรองเท้าเนี่ยเธอบอกไม่ใช่เป็นสายกระเป๋าของพี่
ส่วนข้างหลังไม่มีคนแน่นอน
ไปงั้นไปที่ร้านหมูกระทะกันเลยดีกว่า

เป็นถนนเส้นที่มีอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
ก็เลยนัดหมอปลามือปราบสัมภเวษี

จะได้พิสูจน์กันเห็นไปเลยไง
หมอปลาบอกว่าพอไปถึงครับ
เหมือนสัมผัสพลังงานบางอย่างได้
หมอปลาบอกว่ามีอาการแปลกเพราะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
ทำให้เชื่อว่ารูปที่ถ่ายติดอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้านหลัง

ต้องเป็นวิญญาณสัมภเวษีเร่ร่อนแน่
ไม่ใช่การตัดแต่งภาพแน่
ตรงนี้เป็นทางสามแพร่ง

หมอปลาบอกว่าเป็นทางสามแพร่ง

ตกใจว่าไปได้ยังไงโอ้โหนี่ถึงขนาดบอกข่าวบันเทิง
ต้องลงพื้นที่ไปเลยเหรอ คุณแจ๊กกะลีนเขาจะให้ลองถ่ายภาพเขา
เขาจะไปลองยืนให้อยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้ จริงป่ะ
แต่ยังไม่ไปถึงช็อตนั้นเดี๋ยวฟังหมอปลาก่อนแป๊บนึง

เนี่ยมันเริ่มดีกันแล้ว ดีกันแล้วเขาเหมือนกับ
เขาสื่อสารต้องการสื่อสารอะไรกับเขาครับ ไม่ไม่มัน

มีน้องถ่ายรูปติด มันต้องมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่แล้ว

จุดเสียของทางสามแพ่งเนี่ยมันจะชอบมีคนเอาพวกกระทงของเส้นไหว้

ซึ่งมันก็จะเป็นแหล่งรวมให้สัมภเวษีที่เขาไม่สามารถรับกุศลได้
มารอกินของเส้นไหว้พวกนี้
คนที่วิจารณ์ว่าเกิดจากการหักเหของแสงหรือมุมกล้อง
คุณลองมาถ่ายดิแล้วคุณได้ภาพนั้นไหม
จริงไหมคุณลองมาถ่ายดิแต่ถ้าคุณถ่ายแล้วคุณเอาหลักวิชาการ
มันเกิดจากการหักเหของแสงเกิดจากการสะท้อน
แล้วคุณทำมาได้ที่บอกเมื่อกี้คุณเสียหมานะ
จากประสบการณ์ที่ผมช่วยเหลือคนโดนผีเข้าหรือจุดที่มีวิญญาณเนี่ยมายี่สิบ
ปีเนี่ยผมกล้าการันตีว่าตรงนี้มีวิญญาณ
หมอปลามือปราบสัมภเวษียืนยันเลยว่านี่คือวิญญาณ
นี่นั่งโต๊ะนี้เลยนี่แล้วติก็คือน้องน้องผู้หญิงที่ถ่ายรูปให้แฟน

แล้วสงสารแจ๊กเกอรีนทำไมต้องให้ไปยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นตั้งนานอะ

ดูดีนะใช่หรือเปล่าใช่จักรีนหรือเปล่า
แจ๊กกะลีนเขาบอกว่างั้นเอางี้ลองถ่ายดูลองถ่าย

ใช้โทรศัพท์เหมือนกันโปรแกรมเดียวกัน
ก็ให้แจ๊กกะรีนบอกกบันเทิงของเราไปยืนอยู่ด้านหลัง

เราลองถ่ายสองแบบทั้งเปิดแฟลตกับไม่เปิดแฟลต
ภาพที่ออกมามันก็ไม่เหมือนกับภาพของคุณปริศนาที่เขาถ่ายติดมา
เพราะว่าจะเห็นหน้าแจ๊กกะรีนชัดว่าเป็นหน้าแจ๊กกะรีนนึกออกไหม อ่า อ่า

คือถ้ามีคนมายืนอยู่ตรงนั้นพอดีถ้าถ่ายติดมันก็
เออภาพมันก็คุณผู้ชมว่ายังไงอะ
มันก็เป็นไปได้ที่มีคนเดินผ่านมาพอดีหรือ

อาจจะด้วยหน้าเขาดูน่ากลัวหรือเปล่าภาพของคุณปรารถนาภาพคนที่อยู่ข้างหลังอะ
มันแบบเป็นตาถลนเป็นอะไรอย่างนี้แต่แจ๊กกะลีนเขาสวยไง

คุณจักรินไปทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาสวย
ยังไงเราก็ไม่มองเขาเป็นเหมือนผีอะใช่ไหม
ถ้าคุณภาคภูมิไปยืน
แน่นอน ต้องให้แจ๊กกะลีนมานั่งตรงติแล้วให้ติไปอยู่ข้างหลัง

เนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใครเอาภาพนี้มาเนี่ย
แล้วทำไมต้องให้แจ๊กกะลินยืนอยู่นานนานถ่ายเสร็จก็เสร็จมะถ่ายรูปเสร็จก็เสร็จมะ

เจ้าของร้านหมูกระทะค่ะนางสาวมนัญชยามัมขุนทศ
เขาบอกว่าเขาก็ดูรูปนะคะเขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าโต๊ะที่น้องเขาถ่ายเป็นโต๊ะท้ายไม่มีโต๊ะอื่นอยู่ด้านหลัง

แล้วก็ไม่มีคนอื่นอยู่ด้านหลังแน่ ส่วนตรงนี้จะมีเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เจ้าของร้านหมูกระทะบอกว่าก็เฉยแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจแต่คือน้องเขาไม่ได้แต่งแน่นอนค่ะพอถ่ายเสร็จเขาก็หยิบให้ดูเลย
เราก็รีบเดินไปขอดูกับแฟนอย่างนี้ค่ะ
ใช่น้องเขาก็บอกขนลุกเด็กในร้านก็ขนลุกกลัว
ก็เฉยไม่ค่อยไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่
เราคิดว่ามีพลังงานบางอย่างหรือเปล่าครับ
น่าจะมีมันก็มีทั่วไปแหละพี่แต่เราจะเห็นตอนไหนแค่นั้นเอง
แต่ที่หมอปลาไปเนี่ยบอกว่าสัมผัสได้
คือคุณจักรีนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สัมผัสเรื่องพวกนี้ได้อยู่ ใช่
เขาก็เลยลองไปดูนะเดี๋ยวจะถามให้ว่าแจ๊กกะรีนรู้สึกยังไงบ้างในช่วงเวลานั้นนะครับ